กลางดึกที่ผ่านมาจังหวัดพัทธลุงเนี่ยเห็นบอกว่าเกิดเหตุการณ์วุ่นกันยกจังหวัดเลยนะคะ
มีคนโทรไปที่โรงพักษพเมืองพัทธลุงบอก
นายนายมีคนเอาปังนูมายิง
เอาปางนูมายิงใส่รถชาวบ้านปางนูคือหนังสติ๊กค่ะ

แล้วเนี่ยกลายเป็นภาพเป็นคลิปออกมาค่ะ
ผู้ชายคนนั้นแหละเห็นไหมไกลตรงนั้นเห็นไหมคะ
แล้วง้างแล้ว ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้นแบบนั้นค่ะ
เอาปางหนูหนังสติ๊กได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะ

เอาไปยิงใส่รถของชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นเนี่ย
จุดเกิดเหตุก็คือกลางถนนสายอภัยบริรักษ์บริเวณปากทางเข้าวัดชัยชนะสงคราม
ในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงนะคะตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ย
พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะชายคนนี้เอ้าไม่กลัวนะ
วิ่งเข้าหาค่ะแล้วก็วิ่งไล่ยิง ไล่ยิงตำรวจไล่ยิงกู้ภัยไล่ยิงชาวบ้าน
แล้วไล่ยิงรถที่ขับผ่านมาทุกคันแถมหนังสติ๊กเนี่ย
ก็เอามายิงใส่รถเจ้าหน้าที่ด้วยแต่ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ก่อนที่ตัวเขาเองเนี่ยเห็นไหมวิ่งหนีเข้าไปในชุมชนอภัยบริรักษ์ซอยเจ็ด
ตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่องไฟฉายไปตามหากันแบบนี้ค่ะ
ใช้เวลานานร่วมนับชั่วโมงถามว่าเจอไหมมืดขนาดนี้ไม่เจอค่ะ
ครับ ไม่พบตัวหายไปในความมืดซะแล้วนะคะ พอตำรวจเอาล่ะไม่พบตัว
ผู้ชายเมื่อสักครู่ที่ปรากฏในคลิปไปตรวจสอบริมถนนไปพบรถมอเตอร์ไซค์
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาว นี่ค่ะโอ้โห ก้อนหินเพียบ
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังสี่หนึ่งสามหกพัทธลุงจอดอยู่
แบบนี้แล้วคุณดูเห็นไหมช่องเก็บใส่ของก้อนหินเพียบเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นของผู้ชายคนนี้แหละ
พัทธลุงก่อนที่จะประสานให้ญาติของผู้ชายคนนี้มาทราบต่อไป
สุดท้ายแล้วนายเหนื่อยฟรี
นายที่ว่าเนี่ยภาษาปากใต้เขาจะเรียกตำรวจว่านายนาย

ปางนูนคือหนังสติ๊กใช่ไหม เอาอย่าไปหาทำแล้วกันนะ ปางนู่ปางนู่นะฮะ ค่ะ ปางนู